คุณผู้ชมไปที่จังหวัดตรังจังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียง
แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างลงไปตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมหนัก
ที่จังหวัดตรังผู้ชายคนนี้ไปช่วยเพื่อนต่อเรือในระหว่างที่ทำทำอยู่
ต่อตรงไหนระเบิดต่อในนี้แหละครับ แต่น้ำเนี่ยจากเขาบรรทัด
มันลงมาพลักลงมาเร็วมากครับ
เขาติดอยู่ในสารานี้ เอาแล้วพี่ทำยังไงอะ ค่ะ
เขาบอกเขาเกาะคานไม้ไว้ครับ เกาะคานไม้อยู่นานกว่าสองชั่วโมง
รอดชีวิตมาได้ครับแล้วดูน้ำเชี่ยวขนาดไหน
เหตุเกิดที่บ้านป่ากอหมู่ห้าตะบนปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับ
ธนัยแทร่ผู้อายุห้าสิบสี่เขาเป็นผู้ประสบภัยเล่าบอกว่า
เขาเนี่ยไปช่วยเพื่อนต่อเรือแต่ว่าน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัศน์มันไหลหลาก
เข้าท่วมสูงเกือบมิดหลังคานะครับก็เลยเกาะคานไม้เอาไว้
รอความช่วยเหลืออยู่นานกว่าสองชั่วโมงโอ้โหพี่เกือบหมดแรงมั้งเนี่ย
เจ้าหน้าที่ใช้เชือกสามเส้นครับโยนปลายไปให้ผู้ประสบเหตุจับเอาไว้
แล้วก็ส่งเสื้อพยุงตัวไปให้ใส่แล้วก็ไต่ออกมาระยะทางกว่าสามสิบเมตรฮะ
เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวคุณผู้ชมดูสิครับติดคลองฮะแล้วดูน้ำข้างหลังครับ
เพราะตรงนั้นเป็นดินลื่นถ้าเกิดผมไปคนเดียว
ผมวิ่งมามันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ผมก็จะหนักกว่านั้น

ขออภัยนะคนเมื่อกี้นี้เลยนะคือพี่สุธนัยนะเป็นผู้ประสบเหตุ
ไม่ใช่กู้ภัยนะครับนะฮะเอาไปที่พัทธลุงต่อ
พัทลุงฝนยังตกหนักต่อเนื่องครอบคลุมทั้งจังหวัดครับน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดเหมือนกัน
ถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้นแล้วก็ฝั่งขาล่องพัทธลุงหาดใหญ่
ระดับน้ำสูงทีเดียวครับคุณผู้ชม
รถใหญ่เท่านั้นนะที่จะเสี่ยงผ่านไปได้รถเล็กนี่อย่าเสี่ยงเลยนะนะครับ
นี่คือตั้งแต่บ้านโคกยาอำเภอเขาชัยสนแล้วก็บ้านคลองอีโต
อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทธลุงระยะทางสองกิโลเมตรครับตรงนี้
ตั้งแต่กิโลเมตรที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพัน
เพิ่มระดับน้ำนะฮะขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทำให้การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบาก
โดยเฉพาะรถเล็กผ่านไม่ได้แล้วนะครับอย่างที่ผมเตือนนะครับ
หลายคันจมน้ำอย่าเสี่ยงเด็ดขาดนะฮะบางคันเครื่องยนต์ดับไปต่อไม่ได้
จอดอยู่บนถนนอย่างนั้นแหละครับต้องรอนะครับรถสไลด์
มาเอารถขึ้นไปเคลื่อนย้ายอย่างเดียวเท่านั้น
การจราจรเส้นทางนี้เป็นอัมพาตนะครับรถติดยาวกว่าห้ากิโลเมตร
ลงใต้ลึกไปหน่อยไปที่นราธิวาสต่อครับ
หลังจากน้ำในแม่น้ำโกลกไหลเชี่ยวกราก
เข้าท่วมตลาดมูโนะนะครับพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนมูโนะ
อำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
นะครับทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนร้านค้า
รวมไปถึงถนนสายหลักทางเข้าตลาดมูโนะ
น้ำขังไปเลนหนึ่งฝั่งขาเข้าอำเภอสุไงโกลก
ประชาชนนะครับห้าหมู่บ้าน สองพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ครัวเรือน
รวม หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบสี่ คนได้รับความเดือดร้อนในขณะนี้

ส่งผลให้รถยนต์ของกลางกว่าสิบคันถูกน้ำท่วม
ตำรวจย้ายไม่ทันหรอกครับรถของกลางเยอะฮะ

ค่ะ ภาคใต้ตอนนี้เผชิญกับน้ำท่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สงขลาค่ะก็เจอน้ำป่าที่ทะลักเข้าทั่วเมืองหาดใหญ่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูในหลายพื้นที่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
เริ่มลดลงปกติแล้วมีบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่ำเนี่ย
ยังมีน้ำท่วมขังอยู่แต่ว่าฝนก็ยังมาเป็นระยะระยะค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือบ้านน้ำน้อยนะคะหมู่หนึ่งตำบลน้ำน้อย
น้ำตอนนี้ไหลเชี่ยวทีเดียวค่ะเส้นทางเข้าหมู่บ้าน
เชื่อมกับถนนกาญจนวนิชถูกน้ำท่วมสูงรถผ่านไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครจะผ่านเข้าออกเนี่ยต้องเลี่ยงไปเข้าทางถนนลพบุรีราเมศแทนนะคะ
อีกจุดหนึ่งต้องบอกว่าเป็นจุดระทึกที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อเช้านี้
ดินสไลด์ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยที่เห็นอยู่นี้คือยอดเขาคอหงนะคะ
อยู่ที่พื้นที่ตำบลคอหงฝนตกลงมาแล้วก็เนี่ยค่ะทำให้ดินสไลด์
ต้นไม้ล้มตามลงมาระยะทางสองร้อยเมตรนะคะ
ดินเนี่ยลงมากองใกล้กับที่เท้ามหาพรหมในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ
ก็กลางเมืองเลยนะคะชาวบ้านเนี่ยบอกว่าดินมันค่อยๆสไลด์ลงมาพร้อมกับต้นไม้
แล้วตรงจุดนี้เป็นหน้าผานะคะเนี่ยมันก็เลยสไลด์ลงมาแบบนี้เลยนะคะ
ฝนตกแล้วก็น้ำสะสมอยู่ข้างบนดินก็เลยอุ้มน้ำไม่ไหวค่ะ
แล้วก็ยังมีดินสไลด์จากเขาคอหงอีกจุดหนึ่งนะคะด้านหน้าค่ายเสนานรงค์สองจุดนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะนี่ถ้าดูจากระยะไกลก็คืออันตรายเลยนะคะส่วนอีกจุดหนึ่งที่ห้องพักแฟลตตำรวจสภ.หาดใหญ่ค่ะห้อง
พักของตำรวจนายหนึ่งอยู่ในสภาพนี้คุณผู้ชม ดูสิคะโอ้โหคืออันนี้คือเขาอยู่บนชั้นสี่นะคะฝนเนี่ยมันรั่วซึมทะลุเพดานแล้วก็ไหลทะลักลงมา
ห้องแบบนี้ค่ะน้ำไหลนองเต็มทั้งห้องเลยค่ะ
ห้องนอนห้องน้ำห้องครัวเสื้อผ้าเครื่องใช้

โอ้มันลงมาหมดเลยฝ้าทุกบริเวณเลย
มันลงมาจากฝ้าไงโดนหมดเลย
คือเดี๋ยวต้องทำความสะอาดห้องครั้งใหญ่
นี่อยู่อยู่ชั้นสี่ก็ยังเจออุทธกภัยได้เหมือนกัน
เนี่ยค่ะ โอ้โหเอาใจช่วยนะคะ